กล้องวงจรปิดก็จับภาพโจรขโมยได้นะฮะ
เข้ามาขโมยตู้รับบริจาคภายในวัด

คนพวกนี้มันรู้มุมกล้องดี
พระก็ต้องย้ายกล้องไปติดใหม่ตามที่ต่างอีกแล้วนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเราพาคุณผู้ชมไปที่วัดหนองแดงนะฮะ

ที่ตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์
นี่ครับพระหรือช่างฮะ
คุณดิฉันงงว่าอันนี้คือมันเป็นกิจของส่งไหมคะ
จริงก็ไม่ใช่แต่มันต้องทำใช่ไหม
กลายเป็นกิจของสงฆ์ที่ต้องทำงานช่าง
ในการที่จะย้ายย้ายกล้องวงจรปิดแล้ว
เพราะบอกว่าคนร้ายเข้ามาขโมยตู้บริจาคเงินที่มีอยู่ในวัด
แล้วรู้มุมกล้องด้วยโอ้โหหักกล้องทุกทีเลยนะครับ
ดังนั้นเนี่ยพระอาจารย์เองแล้วก็พระลูกวัดเองนะฮะ
ก็ต้องวุ่นอยู่กับการติดตั้งกล้องวงจรปิด
เพื่อนำไปติดตั้งเพิ่มใหม่ด้วย
ย้ายจุดติดตั้งเพื่อจะไม่ให้โจรมันรู้

พระอาจารย์เปิดเผยบอกว่าก่อนหน้านี้มีโจรมางัดตู้รับบริจาค
ตั้งอยู่ที่สาราการประเรียนทำให้ตู้พังเสียหาย
คนร้ายน่าจะปีนเข้ามาช่วงเวลาตีสองถึงตีสามนะครับ
ซึ่งเป็นช่วงที่พระอาจารย์พระลูกวัดทั้งสี่รูป

ก็พบว่าตู้บริจาคถูกงัดพังไปแล้ว

คาดว่ามีประมาณ สองถึงสามร้อย บาทในตู้นะครับ
ตอนปีใหม่เปิดตู้ไปแล้วรอบหนึ่ง

นี่โชคดีบอกว่าเปิดไปแล้วตอนปีใหม่นะครับ
ต้องนำเงินไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเหล็ก
ทางวัดสั่งมาซ่อมแซมสารวัฒน์
คนร้ายรายนี้คงรู้ทิศทางกล้องวงจรปิดเป็นอย่างดีนะฮะ
สามารถหลบหลีกหลบหลีกการจับภาพได้
ต้องเร่งติดตั้งกล้องตัวใหม่เพิ่ม
ส่วนตัวเดิมที่ติดตั้งอยู่แล้ว
ต้องย้ายย้ายมุมซะ
เอาให้เห็นให้ทั่วในสาราเนี่ยนะ
โจรมันจะได้ไม่รู้แล้วก็เราต้องแอบซ่อนกันหน่อย

พวกเราเราต้องแอบซ่อนกันหน่อยนะ
ซ่อนไว้มุมไหนดีโจรถึงจะไม่รู้เนี่ยนะฮะ
แม่เพราะว่าถ้าหากโจรย้อนกลับมาก่อเหตุ
จะได้จับภาพไว้เป็นหลักฐานแจ้งตำรวจ
แล้วก็จะได้จับโจรต่อไปนะครับ